อีตายว่าเวียนหัวไม่มาหรอกลุกไม่ขึ้น

ก็ดีด้วยดีก็ดีด้วยไม่รู้ก็ดี วันนี้ข้าพเจ้ามา เปิดสถานที่จะพายมอบองค์ขอคุณพระหลวงพระประสงค์กำลังและสถานการณ์บริหาร
ด้วยฤทธิที่พระกรโมฤทธิ์ของใจพุทธตุสา พระพุทธังรักษาพระบิดารักษาพระมารดารักษาเทวดา

เวียนหัวไม่มาหรอกลูกไม่ขึ้น
เวียนหัวไม่มาหรอกลูกไม่ขึ้น
Right?
เวียนหัวไม่มาหรอกลูกไม่มาหรอกลูกไม่มาหรอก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
ยายขออะไรเข้าไปมั่ง
ดีครับ ยายขอโชคขอลาภ
กี่ตัวยาย นี่เขาบอก
ว่างานเขาเงียบ ของยายเอาเยอะจัง หลาน
ก็ยังเรียนไม่จบพ่อแม่ก็ส่งไม่ไหวล่ะ
ตะวันยังไม่ตก
ดินแล้ว
หอยไม่มีเลย

เวียนหัวไม่มาหรอกลูกไม่มาหรอกลูกไม่มาหรอก

อันนี้เลขอะไร
เลขเจ็ดค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
ลมเริ่มมา
ท่านใดที่ดูไม่ทันครับย้อนกลับไปดู Lah.

คือตอน เนี่ยขึ้นไลฟ์ไม่ได้
ผมจะขึ้นอยู่
เอาใส่หน้ารถอาจารย์